ถ้าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นนะคะ

แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ที่จะเตือนใจคนที่ใช้รถแล้วก็ใช้ถนนด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นคลิปนาทีเกิดอุบัติเหตุ
ที่รถจักรยานยนต์ขี่อยู่บนสะพานต่างระดับหนองปรือ

แล้วอยากที่จะแซงรถคันหน้าโดยออกไปทางเลนขวา
แล้วก็พุ่งชนประสานงากับรถกระบะที่ขับสวนทางมาอย่างจังนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเขียนเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เหตุการณ์จากกล้องหน้ารถกำลังขึ้นสะพานตรงตลาดน้องปลือ
ไปชัยพรวิถีมีมอเตอร์ไซค์แซงขวาปาดหน้ารถผมไป
ชนกระบะจนร่างลอยไปสู่ความเวิ้งว้างน่าสงสารมากสงสารทั้งคู่ค่ะ

ต่างก็วิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมการขับขี่ของรถจักรยานยนต์
แล้วก็สงสัยเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
เห็นรถกระบะมาแบบนี้แล้วทำไมถึงไม่มีการหักหลบค่ะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังพันธ์ตำรวจตรีนันทการประทุมตรี
สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรหนองปลือ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สามสิบ เมษายน
เวลาประมาณห้าโมงครึ่งในช่วงเย็นค่ะ
สันนิษฐานว่าผู้ขี่รถจักรยานยนต์
ไม่เห็นรถกระบะที่สวนทางมา
เพราะว่าขณะนั้นมีฝนตกลงมาปล่อย
ประกอบกับขี่รถมาด้วยความเร็วค่ะ
เพราะว่าเข็มหน้าปัดของรถจักรยานยนต์
ค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
รวมถึงยังตรวจพบกระป๋องเครื่องดื่มแอลกอฮอล

ก็เลยคาดว่าน่าจะมีอาการมืนเมาร่วมด้วย
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ส่วนรถกระบะคู่กรณีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
มีเพียงแค่รถยนต์เท่านั้นที่เสียหายค่ะ